คือผู้เสียหายเนี่ยเขาเอาเรื่องราวแล้วก็ภาพนิ่งเนี่ย
โพสต์ลงในเฟซบุ๊คเล่าบอกว่าเขาขับมอเตอร์ไซค์อยู่

หน้าเขาแล้วจอดจอดแล้วลงมาต่อยเขานะคะ
ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอไปโรงพัก
คนขับเบนท์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเจ้าตัวคือผู้เสียหายค่ะ
ต้องโพสต์ร้องขอใครมีคลิปบ้าง

สุดท้ายได้คลิปเห็นหมดเลยนะคะว่า
พฤติกรรมของคนขับเบนท์เป็นแบบนี้ค่ะ

ปาดแล้วแล้วก็ลงมานะคะเห็นหมดเลย
นี่นี่จังหวะนี้ค่ะจังหวะนี้จังหวะนี้ภาพ

เฮ้ยขนาดนี้เหรอบ้านนี้ไม่มีกฎบทกฎหมายเลยเหรอฮะ
คำถามเหมือนกับเพจเลย
ขับรถหรูแต่สันดาลโคตรต่ำ

ใช่คือตอนแรกปัญหามันคืออะไรรู้ไหม
มันเป็นภาพนิ่งมันไม่เห็นเงาพฤติกรรมเนี่ย
พฤติกรรมที่มันต่อเนื่องกันมาคืออะไร

ก่อนที่จะเป็นคลิปนี้แต่

แล้วไงต่อคะแล้วก็ต่อย

ไม่ได้แคร์สื่อไม่ได้แคร์สายตาคนที่อยู่ตรงนั้นเลยนะคะ

เขาก็แชร์ต่อไปดูต้นเรื่องหน่อย
น่าสนใจมากผู้เสียหายเล่าบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิด ยี่สิบเก้า กันยา สองพันห้า

แล้วสุดท้ายรถเบนท์ชนเข้าด้านหลังของมอเตอร์ไซค์

เสียหลักแล้วก็ล้มลงไปที่ฟุตบาทนะคะ
ไล่กันมาตั้งแต่นิคมอุตสาหกรรมบางชัน
จนถึงสะพานลอยแยกไฟแดงสวนสยาม

หลังเกิดเหตุคู่กรณีมาต่อยผมอีกนะคะ
มาทำร้ายร่างกายด้วยการชกต่อย
ผู้เสียหายเขาก็เลยกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม

ปฏิเสธหน้าตาเฉยปากแข็งมากเลยนะคะ

สุดท้ายแล้วจนด้วยหลักฐานค่ะ

ส่วนไปดูคอมเมนต์หน่อยไหม
ชาวเน็ตเดือดแทนค่ะใช้คำเดียวสั้น

รอดูคำแถกับ
หลักฐานภาพถ่ายพฤติกรรมแบบนี้

แบบนี้เข้าข่ายพยายามฆ่าได้นะ

คือเจ้าตัวตอนที่เห็นคลิปแล้ว
คุณผู้ชมถึงกับเงิบเลยนะคะ

ประตูห้องขังก็อ้าค้าง
ถ้าไม่มีคลิปนี้ปฏิเสธยังไงก็ได้อยู่นะ